เมื่อวานนี้เกิดเหตุระทึกเขย่าขวัญชาวโลก
กับเหตุการณ์บุกจับตัวประกันในประเทศบูกินาฟาโซ
แล้วก็เป็นที่มาของหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย
อัลเคด้าโจมตีดับ ยี่สิบสาม ศพ
เผาโรงแรมวอดเมืองหลวงบูกินาฟาโซ
ระห่ำรัวยิงนักท่องเที่ยว

ก็เป็นภาพข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้

อันนี้คือภาพเมื่อวานนี้ที่เกิดขึ้นนะคะ
ที่บริเวณโรงแรมหรูในเมืองหลวง
ของประเทศบากินบูกินาฟาโซค่ะ
นายรอช คาโบเร่ประธานาธิบดีของบูกินาฟาโซนะคะ
ก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
บริเวณโรงแรมสแปลนดิตในกรุงวากาดูกู
ซึ่งเป็นสถานที่เกิดเหตุที่กลุ่มติดอาวุธ
บุกจับตัวประกันเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะคะ
โดยบอกว่าประเทศบูกินาฟาโซ
ยังมีความเสี่ยงต่อการเกิดเหตุบุกโจมตี
จากกลุ่มติดอาวุธในลักษณะนี้อีก
เพราะฉะนั้นก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังนะคะ

หลังจากที่กองกำลังความมั่นคงประกาศว่า

เหตุจับตัวประกันที่โรงแรมส แปลนดิดได้ แล้ว Voilà la voiture.
โดยตัวประกันมี๑๒๖คน

มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบสาม คน

รายงานยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมเป็น ยี่สิบแปด คน

โดยในจำนวนนี้เป็นพลเรือนชาวแคนาดาจำนวน หก คน

ก็ได้มีการประกาศไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิต
จากเหตุสะเทือนขวัญครั้งนี้เป็นเวลาสามวันด้วยกันค่ะ
ส่วนคนร้ายที่เป็นสมาชิกกลุ่มติดอาวุธ

ซึ่งเป็นสมาชิกของกองกำลังติดอาวุธหัวรุนแรงในมาเกร็บ
ซึ่งอยู่ในเครือข่ายของอัลกออิดะระบุว่า
การก่อเหตุครั้งนี้ก็เพื่อต้องการล้างแค้นฝรั่งเศสและชาติตะวันตกอื่นๆ
ด้านนายฟรองซัวอลอง ประธานาธิบดีฝรั่งเศส
ก็ออกมาประนามเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นในครั้งนี้อีกด้วย
รัฐมนตรีกระทรวงข่าวสารบูกินาฟาโซ
เปิดเผยว่าคนร้ายที่บุกเข้ายึดโรงแรมสแปลนดิต

โดยยกพวกเข้าไปมีการปลอมตัวเป็นแขกที่เข้าพัก
ก่อนที่จะนำอาวุธออกมาก่อเหตุดังกล่าวค่ะ